เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตลาดไปซื้อบานาน่า
อะไร ไปหาขาย ขาคนหนึ่ง ลิ้นคุณ
ไปตลาดไปซื้อกล้วยกับพ่อค้าร้านนี้
พ่อค้าร้านนี้เขาเรียกลูกค้าไม่เหมือนใครนะคะเรียกยังไงไปดูกันค่ะ
เห็นไหมคะเห็นพ่อค้าเรียกลูกค้าไหม
ไหนพ่อค้า นี่ไงพ่อค้ายืนสองขาอยู่นี่
ตัวขาวขนาดนี้มองไม่เห็นเหรอ ขาวหลายจุด
ใช่ปอกคอแดง ขายอะไร แล้วแล้ว ขายยังไง

ใกล้ไหม เข้าใจผิดได้ เออถ้าพูดไม่ชัดนี่มีเรื่องเลยนะ
พ่อค้าขายกล้วยก็ต้องขายกล้วยแบบนี้เรียกลูกค้าแบบนี้แหละค่ะวิธีการเห่าเรียกลูกค้าก็ไม่เหมือนใคร
ติดคอเหมือนกันเนาะ แต่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะน้องแบบฉลาดแล้วก็แสนรู้มากเห็นไหมคะ
ช่วยรับเงินทอนเงินอะไรโหน่ารักมากจริง
สุนัขตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าโนอานะคะเจ้าโน

เชียนเนี่ยนะเจ้าของเขาบอกว่าน้องมีลักษณะพิเศษ
นิสัยของเขาคือชอบขายของ
ชอบเล่นขายของแล้วก็ชอบเก็บตังค์
เพราะว่าน้องจะเอาตังค์ไปแลกขนม
ก็คือถ้าไม่ให้ขนมน้องก็จะไม่ให้เงินคุณ

เวลาจะขอเงินก็ต้องเอาขนมไปให้เนาะใช่ไหม

น้องเขาเคยแย่งเงินกับเจ้าของจนธนบัตรขาดแบงค์ขาด
คือไม่ยอมให้ขนมใช่ไหมฉันไม่ปล่อยเงินอะยื้อกันอยู่งั้น
แบงค์ขาดเลยคุณฉลาดจริงเนาะ
ใครอยากจะอุดหนุนผลไม้ร้านของน้องโนอานะคะ
น้องขายอยู่ที่ตลาดทิพย์เกษรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการ
จริงไม่ได้มีแต่กล้วยนะมีหลายอย่างแล้วก็
แสนรู้จริงๆดาเมเชียนเป็นสุนัขที่ฉลาดมาก เนาะใช่ไหม จริง เห็นลายข

ก็เห็นผายผลไม้ผ่ามามันดำขาว
เรียกยากจังเลยค่ะเอาแก้วมังกรมานี่ลูก